ส่วนบรรยากาศในการกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบอพิษแม้จะดึกแค่ไหนนะครับ
แต่ว่าประชาชนยังคงหลั่งไหลมาต่อคิวเพื่อแสดงความจงรักภักดีเบื้องหน้าพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้าย
ติดตามจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นจุดท้ายแถวของคิวเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรในค่ำคืนนี้ ประชาชนเริ่มหลั่งไหลมาเข้าคิวหลังฝนหยุดตกเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ไพลินกวักเนอร์เป็นหนึ่งในคนไทยที่อาศัยต่างแดน
แต่ตั้งใจบินข้ามประเทศเพื่อเดินทางเข้ามากราบพระบรมศพ
ในห่วงเวลาสุดท้ายก่อนจะปิดให้เข้ากราบ
ท้อค่ะไม่ท้อเพราะว่าที่เราจะออกจากบ้านบอกว่าตอนบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงไม่ทันก็ไม่เป็นไรถ้าแต่ห้าโมงเย็นก็พูดกับเพื่อนอยู่
บอกว่าห้าโมงคนจะเยอะมากเยอะก็ไม่เป็นไรเรารอได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ฝนตกเราเอาถือร่มถืออะไรมาแล้วก็ ด้วยความยินดีเต็มใจที่จะมาค่ะ
เช่นเดียวกับพนักงานบริษัทคนนี้ที่ต้องใช้เวลาหลังเลิกงาน
เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนเพื่อเข้าคิว
และครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเอ็ดแล้วที่เธอเดินทางเข้ามากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพ
คิดว่าจะมา ก็เป็นกราบท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เรา คิดถึงนะคะ ก็ มาทีไรก็ขนลุกทุกทีเวลาเขากราบท่านนะ
ยิ่งดึกเท่าไหร่นะคะเราก็ยังเห็นแถวที่ยาวเหยียดมากกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ของประชาชนนะคะที่เดินทางเข้ามาถวายบังคม
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเหล่าจิตอาสาที่ยังคงปักหลัก
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาในค่ำคืนนี้ค่ะ
จิตอาสาหลายพื้นที่ร่วมแรงร่วมใจมาช่วยกันแจกอาหารเครื่องดื่ม
อย่างกลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้ที่เดินทางมาแจกข้าวเหนียวไก่ทอดเป็นวันแรก
เพื่อเดินตามรอยพระปณิธานการทำความดีของพ่อหลวง
รู้สึกอยากมามากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
คือพวกพี่เขาก็ชวนกันมาทำอะไรอย่างนี้ค่ะทำดีเพื่อพ่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
อีกสองวันที่จะถึงนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบพระบรมศพ
ประสบนิกรจึงหลั่งไหลมาต่อแถวยาวเหยียดล้นสนามหลวง
แม้สายฝนจะโปรยปลายในทุกๆวัน แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคที่จะขัดขวางความตั้งใจของปวงชนชาวไทย
ที่จะเดินทางมาเพื่อแสดงความอาลัยและแสดงความจงรักภักดี
ต่อเบื้องหน้าพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิษเป็นครั้งสุดท้ายได้
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน